ในโอกาสนี้ดิฉันนางสุภาหานหนองบัวคณบดีคณะวิทยาศาสตร์
ก็จะขออนุญาตให้ข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับ
เรื่องการสื่อออนไลน์นะคะของนิสิต ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็เป็นประเด็นที่ทุกท่านสนใจนะคะ
สำหรับข้อมูลของนิสิตนะคะก็คือ
นายทิติพงศ์โกสันจันทยนต์นะคะ เป็นนิสิตคณะเกษตร
ซึ่งได้เรียนวิชา Museum Collection ภาคฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ปัจจุบันนี้นิสิตเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์เกษตร สาขากีฏวิทยา คณะเกษตร
มีเกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ
ก็คือในช่วงภาคฤดูร้อนปีการศึกษา
นิสิตได้ลงทะเบียนเรียนวิชา ศูนย์หนึ่ง

หรือชื่อวิชาก็คือ Museum Collection
ของภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นวิชาที่ทำการสอนเกี่ยวกับการรวบรวมและเก็บรักษาสัตว์
จรรยาบรรณในการใช้สัตว์ทดลอง
การจัดสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์
ซึ่งในขณะนั้น นิสิตเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง
โดยลักษณะการเรียนจะแบ่งเป็นกลุ่ม
กลุ่มละ สี่ถึงห้า คนค่ะ
สำหรับกระบวนการเรียนการสอนนั้น

หรือในที่นี้ก็คือสร้างหนูตัวใหม่

ได้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน

จากร้านริมถนนสุพรรณบุรี

ร้านขายหนูที่เป็นเหยื่องู

ส่วนหนูนาก็มีสภาพไม่สมบูรณ์
หลังจากพยายามอยู่หลายวัน
นิสิตได้กลับมาที่บ้าน

รอคนมาช่วยนำไปฝัง

นำมาใช้ในการทำโครงกระดูก

โดยได้แจ้งอาจารย์ว่า

เป็นความเข้าใจของนิสิต

นิสิตเตรียมโครงกระดูก

ได้นำกระดูกมาให้เพื่อนในกลุ่ม
ช่วยกันประกอบโครงร่าง

เป็นเรื่องที่นิสิตคิดเอง

ส่วนกรณีกระต่ายนั้น

ปรากฏว่ามีสุนัขบุกเข้าไป
ทำให้ลูกกระต่ายตาย

ซากกระต่ายมาเพื่อทำโครงกระดูก

คณะกรรมการพบว่า

และต้องการขอโทษต่อสังคม

ได้ให้การอบรมสั่งสอน

ในการปฏิบัติตนแก่นิสิต

จะดำเนินการติดตามความประพฤติ

เป็นกรณีพิเศษ เพราะ กราบ
สวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชน
แล้วก็ สังคมนะครับ

นะครับระดับประเทศเนื่องจาก มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แล้วก็เกิดจากความที่ผมประมาท

ความ ยังไงดีล่ะครับคือมีความประมาทนะครับ
แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะ
เป็นเรื่องที่ใหญ่โตอะไรขนาดนี้แล้ว

สังคมนะครับ ทั้งประเทศเลย ครับ
รวมถึงกลุ่มคนกลุ่มคนรักสัตว์

ในส่วนส่วนนี้ด้วยครับ

สำหรับคนที่กำลังจะต้องศึกษา
ก็อยากจะ ขอฝากให้ จดจำเคสของผมเป็นตัวอย่างถึง การประมาทแล้วก็คำพูดบางคำพูดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับ
งานทางด้านวิทยาศาสตร์ ครับก็อยากจะฝากให้เป็นบทเรียนด้วยครับ

ในต่างคณะได้ ถ้าเรามีความสามารถในการไปเรียนวิชานั้นๆ
ซึ่งผมคิดว่าในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนๆเนี่ย
มันสามารถบูรณาการเข้าด้วยกันได้ครับ
หรืออย่างคณะเกษตรก็มีภาคสัตวบาลหรืออย่างที่ผมเรียนคือภาควิชากีฏวิทยาเนี่ย
การจัดการกับสัตว์ขาปล้องก็คือแมลงหรือว่าแมงทั้งหลายเนี่ยจำเป็นต้องมีการจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
แล้ววิชานี้ก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนในส่วนนั้น
การที่ผมไปลงทะเบียนเรียนวิชานี้เนี่ย
เวลานั้นผมคิดว่ามันจะทำให้เราได้ความรู้นะครับมากขึ้น
อีกอย่างก็คือ องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่า
ถ้าเราเรียนในสาขาใดสาขาหนึ่ง เราจะต้องรู้ในสาขานั้นเพียงเท่านั้น
ถ้าเรายิ่งรู้ในสาขาอื่น แล้วเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้
ประโยชน์มันจะเกิดได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ

ก็ที่จริงในโพสต์เนี่ยเป็นเอ่อภาษาวัยรุ่นก็คือโจ๊กนะครับ
แต่ว่าในหลังไมค์เนี่ยเราคุยกันเล่นๆแล้วว่า
เราจะอำคนใน Facebook เล่นแบบนี้กันครับ